มีคนร้องเรียนมาที่จังหวัดสมุทรปราการ
ว่าม้าแมวกว่าสิบแปดตัวเนี่ย
ถูกค้างอยู่ในบ้านนานกว่าสองเดือน
ไม่ได้กินอะไรก็อดอยากนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าไปในบ้านไปช่วยเหลือมาได้
ตำรวจสภเมืองสมุทรประการพร้อมกับเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์

ไปตรวจสอบบ้านเลขที่ สองสี่หนึ่งทับสองสาม

หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีสุนัขและแมวกว่า สิบแปด ตัว
ถูกขังทิ้งเอาไว้ในบ้านตามยฐากรรมนานกว่าสองเดือน
ดูข้างนอกบ้านได้ปกตินะเดี๋ยวคุณดูเข้าไปข้างใน
แล้วก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ดูแบบสะอาดสะอ้านเรียบร้อยด้วยนะคะ
พอเข้าไปในบ้านเจ้าหน้าที่ก็พบว่าบ้านนี้ถูกทิ้งให้สุดโทรม
มีรั้วรอบประตูหน้าต่างมีเหล็กดัด
แต่ภายในบ้านเนี่ยนะคะก็มีเสียงของสุนัข

นี่คือในบ้านคุณดูสภาพมันคือทิ้งแบบไม่มีใครดูแลนะคะ
อาหารแล้วก็มูลของมันเนี่ยก็ทิ้งกระจัดกระจายเกลือน

บอกเข้าไปเนี่ยเจอหมานอนตายอยู่ก็มีนะบาง
ก็มีมีสุนัขหกตัวอยู่ในบ้าน
อีกสองตัววิ่งอยู่นอกบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยิงลูกดอกยาสลบใส่สุนัข

รวมแล้วนำออกมาได้แปดตัว
แต่ละตัวเนี่ยสภาพก็ผอมโซแล้วมันก็ดูตื่นตนกตกใจเนี่ยนะคะ
ตัวก็มีเห็บหมัดเกาะอยู่ด้วย
คราวนี้ยังไม่พอนะคะนอกจากช่วยสุนัขออกมาแล้ว
เจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนห้องนอนชั้นสองค่ะ
พันธุ์ไทยก็มีพันธุ์เปอร์เซียก็มีอีกสิบตัว นะคะ
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือออกมา
จับใส่กรงออกมาภายนอกบ้าน

มาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้านะคะ
โดยนำสุนัขไปดูแลที่บ้านพักสี่ขา
เพื่อหมาจรป้าจุที่คลองสิบจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนแมวอีกสิบตัว นางสาวรัตติยาเกียงตระกูล ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านผู้ที่ร้องเรียนเนี่ยก็ขอนำไปดูแลเองทั้งหมดนะคะ ด้านสารวัตรกรมปศุสัตว์นายแดนชัยนุ่มใหม่
บอกว่าได้แจ้งความดำเนินคดีกับนางนิทเนธมนนัทธภูริ
เจ้าของบ้านในข้อหาทารุณกรรมสัตว์แล้วนะคะ
เพราะว่าปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอดอาหารและป่วย
โทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทด้วยนะคะ
ไม่แน่ใจนะว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงมีสุนัขและแมวมากขนาดนี้
ก็คงต้องตรวจสอบต่อไปถึงที่มาของการที่นำสัตว์มาขังเอาไว้
แล้วก็การที่เจ้าของก็ทิ้งสุนัขไว้แบบนี้นะครับ